กันที่วงการบันเทิงต่างประเทศกันบ้างค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เธอมีการปรับเปลี่ยนลุค
ด้วยการทำผมเป็นสีแดงเพลิง
จะสวยแซ่บแล้วก็เผ็ดขนาดไหนไปดูกันค่ะ
เจ้าของผมบรอนอันเป็นเอกลักษณ์
ที่แฟนจดจำได้ติดตา

ริมฝีปากสุดเยาวยวนสีแดงเชอรี่ด้วยนะคะ
คาแรคเตอร์สุดเปรี้ยวจากการ์ตูนเรื่องดัง

เตรียมออกผลงานอัลบั้มใหม่ในรอบสองปี
ทั้งในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษและภาษาสเปน

ในรายการประกวดร้องเพลงชื่อดังนั่นเองค่ะ